มาต่อกันที่หนังสัญชาติฮ่องกงกันบ้าง
เรื่องนี้เขาบอกว่าบู๊แบบโอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับ
กับชื่อเรื่องว่าพาราดอกเดือดซัดดิบค่ะ

แล้วเรื่องนี้มีดาราไทยเล่นด้วยน่าดีใจตรงนี้
แต่ก่อนอื่นจะบอกว่าเรื่องพาราดอกเดือดซัดดิบค่ะ
และการันตีความดุเดือดของฉากบูค่ะ
ด้วยการให้หงจินเป่ามากำกับคิวบู๊ให้กับหนังเรื่องนี้อีกด้วย
ซึ่งนักแสดงนักบูชาวไทยอย่างจาพนมยีรำนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนี้ด้วยค่ะ
และเมื่อวันก่อนเขาก็มีการจัดงานเปิดตัวรอบสื่อมวลชนกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ที่ฮ่องกงนะคุณเขากวาดรายได้มาอย่างสวยงามแล้ว
แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าในเมืองไทยของเราจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ

ที่นู่นคือได้การตอบรับดีมากเลยครับ
เพราะว่าสร้างกระแสนะครับก็ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ล้านเหรียญ ยู เอส นะครับ

บอกไทยและจีนเป็นเพื่อนกัน มิตรภาพมันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นการสื่อต้องขอบคุณคณะผู้สร้างนะครับ
คนที่เอาหนังมาฉายในเมืองไทยนะครับ
ที่จริงคือเราเป็นแฟนฮ่องกงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
แล้วก็พอมาเจอหงยี่เป่าเหมือนกับความฝันเราเป็นจริงนะครับ
แล้วก็บูมันสะใจแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะครับ

นักแสดงสาวชาวไทยก็ได้มีโอกาสรับบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
บอกความรู้สึกว่านอกจากจะตื่นเต้นแบบสุดแล้วค่ะ
การทำงานในหนังเรื่องนี้ยังมีความท้าทายใหม่ให้เธออีกด้วยค่ะ
สำหรับนุ่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ที่เรารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้
ที่สำคัญคือเราได้โชว์ความเป็นไทยในเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่
อย่างน้อยนุ่นก็นำความภาคภูมิใจของสาวผิวสีแบบไทย
เข้าใจว่าที่ได้รับเรื่องนี้คงไม่มีใครสีผิวเหมือนไทยเท่านุ่นอีกแล้ว
เราจะเอาความงามแบบไทยไปนำเสนอนะคะ ไปพิสูจน์ความมันกันได้วันพรุ่งนี้นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Paradox เดือดซัดดิบค่ะ